มาก่อน คุณผู้ชมบอกเลยนะ
ล่าสุดเนี่ยขวัญไปเจอครูแอนมานะคะ

แอนวางไมค์ไปหรือเปล่าหรือยังไงเออนะคะ
แต่ว่าไม่ได้วางไมค์นะครูแอนเขาบอกแบบนั้นนะคะ
ห่างหายจากหน้าจอไปนานค่ะสำหรับนักร้องคุณภาพแอนนันทนาบุญหลง
แต่แฟนเพลงยังจดจำผลงานได้เป็นอย่างดี
ไม่ว่าจะเป็นข่าวนอกหน้าหลับตาหรือรักเธอคนเดียว
หลายคนถามหาผลงานใหม่ค่ะแต่ว่าเจ้าตัวบอกว่ายังไม่มี
เจ้าตัวยืนยันยังไม่วางไมค์นะคะแต่ถ้าเป็นโปรเจคพิเศษเพื่อการกุศล
หรือว่าใช้เสียงในการสร้างความสุขก็ไม่ติดจ้ะ
ส่วนช่วงนี้มีความสุขกับการเป็นสะพานฝัน
เป็นสะพานฝันให้กับเด็กค่ะอยู่เบื้องหลังนะ
คอยผลักดันให้เด็กเนี่ยมีผลงานคุณภาพในวงการเพลงต่อไปค่ะ
วางไมค์ค่ะไม่วางไมค์ก็ยังร้องเพลงอยู่
แต่ว่าอาจจะไปอยู่เบื้องหลังมากขึ้นเท่านั้นเอง
คือพี่แอนเป็นคริสเตียนนะคะก็จะมีโครงการเกี่ยวกับคริสเตียนเยอะมาก
ในการสอนร้องเพลงตามจังหวัดต่าง
คือเราใช้เสียงเราหรือใช้สิ่งที่พระเจ้าให้มาเนี่ย
ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในอนาคตไม่แน่ไม่แน่
อาจจะได้เจอกันถ้ามีข่าวการแต่งเพลง
หรือมีอัลบั้มใหม่เมื่อไหร่จะมาที่ไทยรัฐทีวีที่แรกเลยค่ะ โอ้โหนะคะอะคุณบอกอย่าลืมนะคะ
สัญญาแล้วนะบอกบันเทิงไทยรัฐที่แรกเออนอกจากเป็นนักร้องแล้ว
เป็นคุณครูของศิลปินอีกหลายคนด้วยค่ะ ปั้นเด็กมาแล้วหลายรุ่น ล่าสุดส่งลูกศิษย์ขออภัย ล่าสุดส่งลูกศิษย์ค่ะสุดที่รักน้องผู้กัน
เจ้าของผลงานเพลงแปลว่ารักเธอร้องกับเพียวเดอะวอส
ซิงเกิ้ลนี้บอกเลยว่ายอดปังมากเลยนะคะคุณผู้ชมนะ
ล้านกว่าค่ะเพลงนี้พี่แอนเป็นผู้แต่งด้วยนะ
ไปลองฟังบางช่วงบางตอนกันนิดนึงจ้า
แปลว่าหัวใจ เรานั้นใกล้กัน แปลว่าความรักเราจะไม่จากไปไหน แปลว่าหัวใจ เรานั้นรักกัน จะอยู่ที่ไหนก็ยังเป็นเหมือนเดิม
สิบสามปีเองความสามารถดีมากเลยนะ
บอกเลยว่าคนนี้อนาคตไกลแน่นอนนะคะ

ถ้าน้องสนใจในการเสียงร้องเพลงนะคะ
ต้องค้นหาตัวเองก่อนละกันว่าชอบสิ่งนั้นจริงหรือเปล่า